สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ฝนตกรถติดเนี่ยไม่ค่อยมีให้เห็นช่วงท้ายเดือนแบบนี้นะคะ
ฝนเนี่ยยังคงตกหนักอยู่ค่ะตกหนักเรื่อยนะคะ
ส่วนเดือนหน้าจะตกหนักในช่วงต้นเดือนค่ะ

จากการตรวจสอบนะคะเราพบว่าภาคเหนือและก็ภาคอีสานมีฝนตกกระจายค่ะคุณผู้ชม
ร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่ค่ะ อุณหภูมิสบายๆ ยี่สิบสามถึงสามสิบห้า องศาค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกฝนลดลงมาจากสามวันก่อนค่ะ
แต่ยังคงมีตกนะคะหนักบ้างเบาบ้างสลับกันไป
ประมาณร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่
อุณหภูมิสบายชวนหลับตลอดเวลานะคะ
ต้องตาแข็งกันหน่อยค่ะใคร work from home

ร้อยละ สามสิบถึงเจ็ดสิบ ของพื้นที่
อิทธิพลของมรสุมฝนประจำฤดูกำลังแรง

เรือเล็กงดออกจากฝั่งไปก่อนเพื่อความปลอดภัยค่ะ

มีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่

คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูภาพที่น่ากลัว

พัดเอารถยนต์ไหลตามไปกับน้ำ

นี่คืออิทธิพลของมรสุมฝน
ไม่ว่าตอนนี้นะคะจะเป็นอังกฤษเบลเยียมหรือเยอรมนี
ต้องเผชิญกับฝนตกเช่นเดียวกันค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาววันนี้ สวัสดีค่ะ